ส่วนเรื่องของการออกสลากินแบ่งรัฐบาลนะครับ
เมษายนนี้จะยังออกอยู่ไหม
นั่นสิ ออก ออกตรงเวลาตรงวันนะฮะ
แม้ว่าจะเป็นช่วงเทศกาลก็ตาม
แต่ว่ากองสลากเขายังออกสลากินแบ่งรัฐบาลนะครับ
แล้วบอกว่าในช่วงเทศกาลสงครานแบบนี้สลากจะขายดีนะครับ
ดังนั้นพันธ์ตำรวจเอกบุญส่งจันทีศรีนะครับ
มนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
เปิดเผยว่าบรรยากาศการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาล
ช่วงเทศกาลสงกรานปีนี้มียอดขายดีกว่าหลายปีที่ผ่านมา
เพราะมองว่าปีนี้เศรษฐกิจเริ่มดีขึ้น
และมีความต้องการสลากสูง
รวมถึงอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
คือเหมือนว่าเป็นปีใหม่ไทย
หลายคนก็อาจจะอยากวัดดวง
ถือเลิกงามยามดีช่วงปีใหม่ไทย
ใช่นะครับเผื่อจะถูกลอตเตอรี่กับเขาบ้าง

ส่วนการออกสลากแบบรวมชุดแบบคละเลข
หลังจากที่กองสลากได้มีการทดลองจำหน่าย
ผู้ค้าบรายย่อยกว่า หนึ่งแสนคนไป
โดยมีจำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบเจ็ด ล้านใบ
เรื่องนี้นะพอกองสลากยอมรับนะคุณว่า
ยังไม่สามารถแก้ปัญหาผู้ค้าไปจัดรวมชุดเองได้

ยังพบการขายสลากรวมชุด ห้าถึงสิบ ใบอยู่เลย

จึงต้องศึกษาแนวทางการเพิ่มเติม
ในการลดปัญหาการรวมชุดเองของผู้ค้านะครับ

นึกว่าไปตามแผงก็ยังเจออยู่นะฮะ
ฟังเสียงของพอกองสลากนะครับ

ก็ต้องยอมรับว่าเสียงตอบรับกลับมาโอเคนะครับ

มีแล้วก็เท่าที่ฝ่ายการตลาดไปตรวจสอบมา

แนวทางจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ
ขายตรงตามราคาที่กองสลากกำหนดไว้
แล้วให้โคต้าไปก็มีนะ
แต่ว่าที่ขายเกินราคาก็ยังมีอยู่นะครับ

ของสะพานนิติบัญญัติแห่งชาตินะครับ

ตัวแทนจำหน่ายแล้วก็บัตรประจำตัวผู้ซื้อจองล่วงหน้า
เพื่อยืนยันความเป็นเจ้าของสลาก
และแก้ไขปัญหาสลากเกินราคาได้
ก็คาดว่าจะเปิดใช้ภายในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ